มาค่ะมาปลดล็อกสกิลความหล่อระดับเทพกัน
พูดมาแบบนี้หลายคนนึกหน้าออกเลย

ใช่ยิ่งร้อนเงินเท่าไหร่ก็จะยิ่งหล่อเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะ
แต่จะหล่อเลเวลไหนระดับไหนไปติดตามกันกับช่วง

โอมจงลืมโอมจงลืมลืมภาพเก่าที่เราเคยเล่า

ล่าสุดเปลี่ยนไปแบบร้องว้าว

ก็เพราะผมเป็นหนี้อะครับ

ขัดใจแต่มันจำเป็น
ใช้ความหล่อเป็นแล้วนะครับ Dance for ya. Ooh, ma che ba, ma che ba, ma che bella. Gotta get ooh, ma che ba, makes my body dance for you. Ooh, ma che ba, ma che ba, ma.
ฮือหล่อทั้งหมดถูกต้องที่สุด
เวรี่มัชเวรี่เวลเวรี่กู๊ด

นี่ทั้งเงินไม่หมดหรือว่าเป็นหนี้
เราคงไม่ได้เห็นของดีกันแบบเนี้ยใช่ไหมอะ
ในที่สุดร่างทองก็เผยออกมา

แต่แน็กชาลีถ่ายแบบร้อนเงิน